ต่อกิโลกรัมเพิ่มสิบบาทยี่สิบบาท
ล่าสุดที่ขอนแก่นค่ะหมูหน้าเขียงวันนี้จะเพิ่มกิโลกรัมละหกบาท
เพราะต้นทางเพิ่มมาหกบาทเขาก็เลยต้องบวกต่อเพิ่มมาหกบาท
ไหวไหมถามใจดูคนกิน
บาทเองแต่มันขึ้นมาสองร้อยสี่สิบตั้งแต่วันก่อน
ใช่ไงหกบาทเองเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมากลายเป็นสองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วค่าแรงเราตอนนี้เท่าไหร่ สามร้อยอีกห้าสิบ สาม

นี่ค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะราคาหมูตามตลาดสดต่าง
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะโดยเฉพาะร้านปาริตาหมูสดอยู่ในภายตลาดสดนะคะ
ภายในตลาดสดริมถนนเหล่านาดีพบว่าราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้บวกไปอีก หก ก็จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม
หมูบดกิโลกรัมละสองร้อยบาทกระดูกเล้งพี่ชอบไหมก๊อฟชอบไหม
กิโลกรัมละแปดสิบบาท พักก่อนนะคะเครื่องในหมูกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท พักก่อนถ้าอย่างนั้น
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยเงียบเหงากว่าปกตินะคะ
เพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าคือราคาหมูมันพุ่งสูงขึ้นไปเนี่ย
ปริมาณการซื้อก็ลดลงบางคนนะซื้อรู้ไหมคะหลักขีด
เอาเอาพอกินอะ เอาพอทานได้อะใช่เอาพอกินนะคะ
บางคนก็ครึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมนี่คือน้อยมากเลยนะคะ
ก็เลยทำให้นี่ค่ะเขียงหมูตรงนี้ในพื้นที่ตลาดสดของจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ลูกค้าก็เลยบางตานะคะบางคนก็ไปเลือกซื้ออย่างอื่นแทนไง
ที่แบบว่าสบายกระเป๋ากว่าราคาเนื้อหมูอะค่ะ
คุณปริตาพิมพ์ศรีเจ้าของเขียงหมูบอกว่าราคาหมูสด เนี่ยยัง คงแพงขึ้น อย่างต่อเนื่องมันเป็นอาชีพ เรา นี่นะ
บอกว่าขายหมูมากว่าสิบปีแล้วนะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ราคาหมูแพงขนาดนี้มาก่อนโดยราคาจะปรับขึ้นทุกวัน
ปกติแล้วปรับขึ้นทุกวันพระครั้งละ แปดถึงสิบ บาท
แต่รู้ไหมคะย้อนกลับไปเมื่อ ห้าถึงหก ปีก่อนเวลาถ้าเกิดว่าจะปรับขึ้นเนี่ย
ปรับขึ้นหลักกิโลกรัมละบาทสองบาท ครั้งนี้คือหลักสิบบาทต่อกิโลกรัม
เวลาปรับขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ในวันนี้อย่างที่บอกไป
ฟาร์มหมูเขาแจ้งมาที่คุณปริตาบอกว่าจะปรับขึ้นอีกนะ
ราคากิโลกรัมละหกบาทครับเพราะฉะนั้นคุณปริตาบอกอยู่ไหวเหรอ
ก็ต้องปรับสิคะไม่รอแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกเครียดมาก
เพราะกำลีกำไรไม่ต้องพูดถึงเอาแค่พออยู่ได้
คือมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วปกติเนี่ยเคยรับหมูมาขายครั้งละ สองถึงสาม ตัว
ตอนนี้เหรอตัวเดียวก็หรูแล้วค่ะตัวเดียวก็แทบจะขายไม่หมดแล้วนะคะ
ลูกค้าหายหมดเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วเรียกร้องใครล่ะ
รัฐบาลไงรัฐบาล รัฐบาลมาดูแลหน่อยนะคะ
บอกข่าวดีซ้ำอีกครั้งได้ไหมอธิบดีกรมประสุทธิ์ไปคุยกับพลเอกประยุทธ์แล้ว
ชี้แจงว่าราคาหมูจะอยู่ระดับนี้สักอีกประมาณอย่างน้อยแปดเดือน
ครับ อุ้ยข่าวดีเหรอฮะ เราก็มีความสุขไปด้วย แปดเดือนเลยเหรอ
หนึ่งข้างหน้าสองวันข้างหน้าเนี่ยมันจะยังยังคงตึงราคาเดิมได้อีกนานแค่ไหน
เป็นไงฮะ ขึ้นยัง อันนี้คือขึ้นราคาแล้ว ป้าขายสามไม้ยี่สิบ
ค่ะก็เข้าใจเขานะคะ